โรงเรียนท่านหนึ่งครับขับรถไปตกคลองชนรับประทาน
เมื่อวานตอนเช้านะครับล่าสุดก็สามารถนำรถขึ้นมาได้
แต่ว่าก็ไร้ปฏิหารเพราะว่าไปพบร่างของท่านเสียชีวิตคา
ที่นั่งเบาะคนขับสภาพยังสวมเข็มขัดนิรภัยอยู่เลย
คือไม่สามารถนำตัวเองออกมาได้ขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
นี่คือภาพของคนนับร้อยคนไปมุงดู
ทั้งเพื่อนครูทั้งนักเรียนและชาวบ้าน
ดูกันเต็มไปหมดสภาพคือเจอรถแล้ว
รถคันสีขาวเป็นรถเก๋งเอารถยกมายกรถขึ้นมา

แล้วก็ไปเจอร่างของพอก็นั่งอยู่ที่เบาะคนขับนั่นแหละครับ ค่ะ
คือนักประดาน้ำตอนแรกเนี่ยเขาก็ใช้เวลาการค้นหาตลอดทั้งวัน

เป็นรถเก๋งสีขาวทะเบียนกไก่ททสามสี่หนึ่งสี่กาญจนบุรี
ของท่านภูมิในการโรงเรียนหนองยะปล้องครับ
คือคุณนิพาพรวงวิไลอายุสี่สิบหกปี
คือจุดที่พบรถต้องบอกว่าเป็นจุดที่ห่างออกไป
จากจุดที่รถตกลงไปในคลองสักประมาณสี่ร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ต้องนำรถเคนมาช่วย
ใช้เวลาเกือบชั่วโมงครับนำรถขึ้นมาได้
ชาวบ้านเอ่ยเพื่อนครูเอ่ยคนรู้จัก
ท่านผอนิพาพรก็ไปร่วมสังเกตการดูเหตุการณ์นี้แล้วก็เอาใจช่วย
ร่วมห้าร้อยคนได้นะจากการประเมินด้วยสายตาแล้วก็เนี่ยคนเยอะ
มากเลยในรถเนี่ยก็เจอร่างของพอนิพาพรนั่งเสียชีวิตใน
เบาะนั่งคนขับคาพวงมาลัยศพก็ยังอยู่ตรงนั้นแล้วก็คาด
ขัดนิรภัยอยู่ประตูล็อกทั้งสี่ด้านในรถมีน้ำเต็มไปหมด
เลยนะฮะรอบรถไม่ได้มีร่องรอยการเฉียวชนใดครับป้ายทะเบียน
หล่นหายไปแล้วด้านหน้ารถก็พังกันชดก็หลุดออกไปนี่สภาพ
เนี่ยเอาขึ้นมาพร้อมกับศพของผู้เสียชีวิตจากการเอาศพออก
มาชนะสูตรก็ทราบว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจเพราะว่า
ไม่สามารถจะเอาตัวเองออกมาจากรถได้ทันนะครับโดยเจ้า
สถาบันนิติเวศเพื่อไปตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง นะครับ
จริงแล้วเนี่ยท่านผอนิพาพรเนี่ยเขาหายออกไปจากบ้านขาดการติดต่อ
ตั้งแต่ค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะ จนกระทั่งมีคนไปเจอแผ่นป้ายทะเบียนรถ
ตกอยู่ริมครองชลประธานคลองนี้อยู่ในพื้นที่ตะบนเขาน้อย
อำเภอท่าม่วงที่กาญจนบุรีก็เลยเชื่อว่ารถของพอน่าจะประสบอุบัติเหตุ
ตกลงมาในคลองแล้วไม่มีคนเห็นแล้วท่านก็ช่วยตัวเองออกมาไม่ได้
นะฮะจนมีการแจ้งระดมกำลังเจ้าหน้าที่นะทั้งกู้ภัยทั้งตำรวจต่างนานา
ไปช่วยกันนำรถขึ้นมาแล้วก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว
ท่ามกลางความเสียใจของคนในครอบครัวนะครับ